เกาะสมุยนะครับเกาะสมุยนั้นเป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวไปเยอะครับ
คนไทยคนต่างชาติแน่นอนนะครับก็มีโรงแรมอยู่มากแล้วก็ใช้น้ำมาก
แต่ว่าตอนนี้ประสบกับปัญหาภัยแรงเขาต้องมีการแก้ปัญหาแล้วก็รับมือกับเรื่องนี้
โดยการใช้เทคโนโลยีในการเปลี่ยนน้ำเข็มเป็นน้ำจืด
โรงแรมที่พักในรูปแบบของพูลวิลล่าบนเกาะสมุย
ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ระดับกลางถึงระดับบนทำให้ใช้น้ำในปริมาณสูง
ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวบนเกาะสมุยจึงมีสัดส่วนการใช้น้ำถึงร้อยละ
โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านปลายแหลมที่อยู่ห่างไกลจากสถานีส่งน้ำน้ำตกหินลาด
และสถานีส่งน้ำอื่นๆของการประปาเกาะสมุยราว ยี่สิบ กิโลเมตร
จึงมีกำลังการผลิตน้ำได้ราว สองหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
แต่ด้วยจำนวนผู้ใช้น้ำบนเกาะสมุยที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย
จึงมีความต้องการใช้น้ำสูงถึง สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ
สูบน้ำทะเลบนเกาะสมุยเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนเป็นน้ำจืด
สำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภคควบคู่ไปกับการส่งน้ำปลาปลา

โดยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ
ซึ่งน้ำเหล่านี้ค่ะจะใช้เวลาในการผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ
ก็สามารถใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ
โดยภาคอุตสาหกรรมจะเสียค่าน้ำอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งลูกบาศก์เมตร
ต่างจากการขนส่งน้ำปลาปลาทางเรือที่มีต้นทุนอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อหนึ่งลูกบาศก์เมตรค่ะ
อุตสาหกรรมบางทีเนี่ยแหล่ง supply อาจจะขาดช่วง
ทำน้ำจากน้ำทะเลเป็นน้ำจืดหรือน้ำทิ้งเป็นน้ำจืดเนี่ย
มันก็เหมือนกับความเพียงพอที่จะเป็นการการันตีนะ
ไม่ให้ระบบอุตสาหกรรมเขาขาดแคลนน้ำ
ถึงแม้พูดง่ายว่าถึงแม้ว่าเกิดภัยแล้งแล้วน้ำขาด

ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน
เป็นช่วงที่พื้นที่เกาะสมุยผลิตน้ำได้น้อย
ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงถึงร้อยละห้า
จึงไม่มีผลกระทบต่อเรื่องของปริมาณน้ำใช้ค่ะ
การควบคุมการใช้น้ำตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก
เพราะว่าในธุรกิจของการให้บริการเนี่ย
เราไม่สามารถที่จะมาจำกัด
นักท่องเที่ยวหรือแขกหรือผู้ที่มาพักได้
ว่าอยู่ต้องใช้น้ำอะไรเท่าไหร่อย่างไร

ก็คือจะต้องให้บริการอย่างเต็มที่
ปัจจุบันมีจำนวนห้องพักบนเกาะสมุยกว่า สี่หมื่น ห้อง
และมีจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เดินทางมาปีละ สอง ล้านคน
สร้างรายได้ต่อปีราว หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน